ต่อกันที่เรื่องของพี่พยาบาลเหมือนกันนะครับ
เมื่อพยาบาลต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า

บางคนเป็นพยาบาลก็ยังกลัวเข็ม
บุคลากรทางการแพทย์บางท่านก็กลัวเข็ม
แล้วดูสิฮะแล้วทำยังไงกัน
ในการที่จะช่วยให้พยาบาลคนนี้ได้รับการฉีดไปดูนะฮะ
มันไม่ค่อยค่อยๆบินนะแม่ มันแรงๆลูกหมอแม่ โอ้ยค่อยค่อยค่อย
ค่อยๆเด้อเบนนะ โอ้ โอ้เทวดา อุ้ยเพิ่นห้องอู้อู้ฮ่า โอ้ โอ้เทวดา

หมอแหม่มฉีดไม่เจ็บอะไรเลยนะจะขอบอก เจ็บอยู่เด้อ

โอ้โหหน้าซีดเลยนะ
พี่พยาบาลที่นี่ครับเป็นโรงพยาบาลกุมภาวะปีที่จังหวัดอุดรธานี
แต่ก็ยังไม่ได้คอนเฟิร์มนะว่าเป็นการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
ให้บุคลากรทางการแพทย์หรือเปล่านะครับ
แต่มีการแชร์กันออกไปคนก็บอกว่าโอ้สงสัยเนี่ย
พี่เขาได้รับการฉีดวัคซีนแต่เขากลัวเข็มเหลือเกิน
โอ้โออาอู้เทวดาช่วยด้วยนะ
ถ้าเป็นเราบางคนก็บอกโอ้พ่อแก้วแม่แก้วช่วยด้วยนะฮะ
แล้วหลังจากฉีดผ่านพ้นไปก็โอ้โห
หน้าซีดแต่ทุกคนก็ปลอบใจนะฮะ